ว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุของตำรวจหรือเปล่า

เห็นไหมกางเกงสีกากีเสื้อขาวนั่นคือนักเรียน

เสียงดังโวยวายจนนักเรียนดูตกใจกลัว

ก่อนหน้านี้นี่คือตำรวจล็อกคอนักเรียนลงมาจากรถเลย

ค่ะแต่เราก็ต้องฟังมุมของตำรวจเขาด้วย

เดี๋ยวให้ฟังทั้งสองมุมให้ดูคลิปต้นเรื่องกันก่อน
เดือดทีเดียวนะคะฟังจากน้ำเสียงแล้วเนี่ย
แล้วก็เหมือนมีการโยนของอะไรด้วยนะตำรวจ
คนเขาก็ยืนดูกันแล้วก็มีคนถ่ายคลิปไว้แบบนี้
ซึ่งผู้ที่ถ่ายคลิปนี้เขาก็โพสต์เอาไว้

เป็นคลิปเหตุการณ์ระหว่างตำรวจจราจรกับ

ถูกล็อกคอให้ลงมาจากรถแล้วก็ตวาดเสียงดัง
เขียนข้อความไว้ด้วยว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุตำรวจโดนอีกแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้ากันยายนค่ะ
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปแน่นอนคอมเมนต์เพียบ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียเลยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงมาให้
ฟังความสองข้างนะหลายคนเบรกหัวทิ่มเพราะว่าดูคลิปด้านเดียวมาก็หลายครั้งแล้วเหมือนกันเนาะ
ตำรวจจราจรที่ปรากฏในคลิปก็คือสิบตำรวจเอกสมคิดดวนใหญ่ค่ะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสนจักรวรรดิกรุงเทพ
ชาวบ้านที่ค้าขายอยู่บริเวณท่าน้ำราชวงศ์ที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยอยู่เห็นตำรวจวิ่งตามจับตัวเด็กนักเรียนค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเด็กนักเรียนคนนี้ไปทำเรื่องอะไรไว้
แต่สิ่งที่เห็นก็เหมือนกับที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ
คือตำรวจยืนดุดาว่ากล่าวตวาดจนเด็กนักเรียนเนี่ยสลดยกมือไหว้
ซึ่งหลังจากที่ว่ากล่าวกันเสร็จแล้วก็พากันไปที่สอนอจักรวรรดิ
มารู้เรื่องทีหลังว่าเด็กนักเรียนคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์แหกด่านตรวจมาค่ะ
ก็คุยกันสักพักนึงแต่พี่ตำรวจเขาก็อดลงแล้วเพราะว่าเด็กคุณนี่มันนีด่านมาเพราะว่าด่านชอบตั้งอยู่ตรงนี้ไม่มีหมวก
ก็คุยกันสักพักนึงแต่พี่ตำรวจเขาก็อดลงแล้วเพราะว่าเด็กคุณนี่มันนีด่านมาเพราะว่าด่านชอบตั้งอยู่ตรงนี้ไม่มีหมวก
ก็คุยกันสักพักนึงแต่พี่ตำรวจเขาก็อดลงแล้วเพราะว่าเด็กคุณนี่มันนีด่านมาเพราะว่าด่านชอบตั้งอยู่ตรงนี้ไม่มีหมวก
ก็คุยกันสักพักนึงแต่พี่ตำรวจเขาก็อดลงแล้วเพราะว่าเด็กคุณนี่มันนีด่านมาเพราะว่าด่านชอบตั้งอยู่ตรงนี้ไม่มีหมวก
ก็คุยกันสักพักนึงแต่พี่ตำรวจเขาก็อดลงแล้วเพราะว่าเด็กคุณนี่มันนีด่านมาเพราะว่าด่านชอบตั้งอยู่ตรงนี้ไม่มีหมวก
ก็มองแต่รู้ว่าแสดงว่าเด็กคนนี้มันหนีด่านมาเพราะว่าด่านชอบตั้งอยู่ตรงนี้
ก็คุยกันสักพักนึงแต่พี่ตำรวจเขาก็อดลงแล้วเพราะว่าเด็กคุณนี่มันนีด่านมาเพราะว่าด่านชอบตั้งอยู่ตรงนี้ไม่มีหมวก
พักนึงแต่พี่ตำรวจก็อ่อนลงแล้วเพราะว่า

ก็คุยกันสักพักนึงแต่พี่ตำรวจเขาก็อดลงแล้วเพราะว่าคนดูเยอะแล้ว

ให้

ทีนี้ค่ะมาฟังข้อมูลจากทางตำรวจดูบ้างนะคะ
สิบตำรวจเอกสมคิตเจ้าหน้าที่ที่ยืนต่อว่าเด็กในคลิปอะค่ะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยก็คือ
วันพระฤหัสบดีที่ห้ากันยายนช่วงเที่ยง
กำลังตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรที่หน้าสอนอจักรวรรดิ ค่ะ
ด่านเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดห้านาย
ระหว่างนั้นมีนักเรียนมัธยมคนนึง
แล้วขี่ฟ้าวแหกไปเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำสัญญาณมือให้หยุดรถ
แล้วก็ชี้ให้เด็กจอดรถชิดซ้าย
จะได้ตักเตือนเขียนใบสั่งฐานไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยค่ะ

กลับรถเบี่ยงหัวรถออกขวา
แล้วก็บิดรถข้ามไปอีกฝั่งของถนนน่ะ

ซึ่งถนนจักรวรรดิมันเป็นแบบเลนสวนอะ

สัญญาณให้เด็กหยุดรถเด็กก็ยังไม่หยุด
จนเด็กขับรถไปพุ่งชนข้อมือข้างขวาของตำรวจนะ

แล้วก็บอกกับสิบตำรวจเอกสมคิดว่า
เดี๋ยวจะอาสาจับเด็กนักเรียนรายนี้ไปเอง
เพราะว่าเส้นทางที่เด็กนักเรียนขับไปก็คือ

ทีนี้ค่ะพอสิบตำรวจเอกสมคิต

ก็เห็นรถจักรยานยนต์ของนักเรียนรายนี้นะคะ หักหัวรถกลับมา
รถรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ที่บอกให้หยุดเด็กคนนี้ก็ยังไม่หยุดคุณผู้ชม
ก็พยายามจะพุ่งชนอีกรอบหนึ่งโอ้ยด้วยความที่ท่าน้ำราชวงศ์เนี่ย
รถติดค่ะ สิบตำรวจเอกสมคิดก็เลยวิ่งตามไปจับตัวได้ ค่ะ
ก็คือจังหวะนี้แหละค่ะคือจังหวะที่วิ่งตามไปจับตัวแล้วก็ยืนต่อว่าเด็ก
เหตุการณ์นี้นะคะก็ยอมรับว่าใช้อารมณ์คำพูดที่ไม่เหมาะสมเพราะโกรธ
เด็กขับรถชนทั้งสองรอบอะค่ะแล้วก็ที่ต้องเตือนก็อยากจะให้เด็กรู้สึกกลัว
ยืนยันว่าไม่ได้ล็อกคอเด็กแค่ใช้มือหนึ่งจับคอเสื้อ
อีกมือนึงจับแฮนด์รถเอาไว้เด็กจะได้ไม่หนีไปอีกค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยมันไม่ใช่การ ล็อกคอหรือกระชากคอเสื้อนะครับ
เป็นการปฏิบัติตามยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือเป็นการจับไหล่เอาไว้
แล้วก็เอามือขวาเราเนี่ยจับบริเวณข้อมือเขาเพื่อไม่ให้มีการเร่งคันเร่งอีกครั้งหนึ่ง
ไม่งั้นก็จะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อบุคคลอื่นได้ครับ
มันมีความโมโหมีความโกรธกันบ้างครับตามความเป็นของมนุษย์นะครับ
ผู้ปกครองของน้องเนี่ยรับทราบแล้วก็เข้าใจการทำงานของตำรวจจราจร
ก็มีการอบรมกันไปแถมผู้ปกครองเนี่ยนะ
ยังบอกตำรวจเองด้วยว่าคุณตำรวจเปรียบเทียบปรับไปเลยครับ
ยินดีให้ทำโทษตามกฎหมายเต็มที่
ก็ปรับกันไปในข้อหาฝ่าฝืนสัญญาณมือห้าร้อยบาทนะคะ
สำหรับอาการบาดเจ็บของสิบตำรวจเอกสมคิต
คุณหมอบอกว่าเส้นเอ็นข้อมือขวาอักเสบค่ะ
ดาบตำรวจสมคิดเองบอกว่าไม่ได้ติดใจหรือว่าโกรธเครื่องอะไรเด็กหรอก
เพราะว่าก็พูดคุยทำความเข้าใจกันไปหมดแล้วที่สอนอ

ก็ให้เป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชาแล้วกัน
ว่าจะมีการดำเนินคดีกับผู้โพสต์ตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
ส่วนตัวเลยนะคะฝากไปบอกว่า
อยากให้สังคมไทยมีสติรู้ข้อเท็จจริงของเรื่องราวทั้งหมดซะก่อน
ปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือมันเป็นของที่อยู่ติดตัว
มันง่ายต่อการหยิบออกมาถ่ายภาพออกมาถ่ายคลิป
แต่ก็ต้องดูให้รอบดูเรื่องให้ครบว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นแบบไหน
ส่วนเด็กนักเรียนที่กระทำความผิดครอบครัวไม่ได้ขอชี้แจงอะไรนะคะ
แต่น้องก็ยอมรับว่าสิ่งที่น้องทำมันผิดจริง
ก็รับปากกับเจ้าหน้าที่ไปว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
ก็ย้ำเตือนไปถึงเยาวชนคนอื่นเลยค่ะ
อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเด็ดขาดเจอด่านให้หยุดนะคะไม่ใช่ให้แหกไม่ใช่ให้หนี
ขี่มอเตอร์ไซค์ให้อายุถึงมีใบขับขี่ที่สำคัญหมวกกันน็อกต้องสวมนะคะ
นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะว่าเราเห็นแค่คลิปเราไม่รู้ว่าต้นทางที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
เห็นคลิปตอนแรกก็ตำรวจโดนด่าเละเลยอะ
ใช่คนไทยต้องมีภูมิคุ้มกันแล้วนะหลายครั้งแล้วที่กลับตัวไม่ทันเลยค่ะเบรกหัวทิ่มอะ นะคะ